วิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้แทนราษฎรแบบบัญชีแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ก็ขอบคุณคอรมอครับขอบคุณพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
ขอบคุณท่านประธานที่ใจกว้างแล้วก็เปิดให้มีการอภิปรายอย่างกว้างขวาง
ซึ่งผลประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นกับการทำงานร่วมกันและก็ภาคประชาชนทุกฝ่าย

ท่านประธานครับก่อนอื่นครับเพื่อความสบายใจนะครับ
เมื่อกี้ผมนั่งฟังท่านรองนายกภูมิธรรม
ท่านรองนายกภูมิธรรมก็บอกว่าให้อยู่กับความเป็นจริง
ผมก็เรียนอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลและฝ่ายค้านทุกคนซักถาม
ก็เอามาจากนโยบายที่พวกท่านพูดและเขียนประกาศให้ประชาชนรู้

ถ้าสิ่งที่พวกผมพูดสิ่งที่พวกผมทวงถามเป็นความเพ้อฝัน
นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่ท่านเขียนและบอกประชาชนคือสิ่งที่เพ้อฝัน
เมื่อกี้ท่านก็ชี้แจงว่าเรื่องของการเกณฑ์ทหารมันทำไม่ได้
ผมไม่ได้เอาคำว่ายกเลิกการเกณฑ์ทหารอยู่ดีๆก็ยกเมฆขึ้นมา
ผมเอามาจากเว็บไซต์และเฟซบุ๊คของพรรคเพื่อไทย
ซึ่งเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล ถ้าท่านรู้อยู่แก่ใจว่าขัดรัฐธรรมนูญครับ
ท่านรัฐมนตรีท่านเขียนเอาไว้ตอนหาเสียงเพื่ออะไร
ดังนั้นสิ่งที่ผมยืนยันครับและตอบท่านรองนายกและก็ท่านรัฐมนตรีด้วยว่า
สิ่งที่พวกผมถามไม่ใช่การเพ้อฝันและผมอยู่กับความจริง
และเดี๋ยวผมจะเล่าความจริงให้ท่านรองนายกและท่านประธานฟังไปพร้อมๆกัน
อย่างนี้ครับ แล้วก็มีฮะท่านรัฐมนตรีก็บอกว่า
ถ้าทำเอามันทำเอาสะใจรัฐบาลนี้ ไม่ได้ทำเพื่อความสะใจ
ฝ่ายค้านเองก็ไม่ได้ทำเพื่อความสะใจ แต่ทำไมเราต้องถามครับ
เพราะเราถามหาความจริงใจ ว่าสิ่งที่ท่านพูดกับพี่น้องประชาชน
ท่านมีเขียนเอาไว้ไหม และถ้าไม่เขียนแล้วท่านจะทำได้อย่างไร
ท่านบอกว่าไม่เขียนแต่เดี๋ยวจะทำ คิดใหญ่ทำเป็น
แต่ทำไมถ้าเกิดว่าท่านคิดใหญ่และทำเป็น ท่านจะทำอยู่แล้วโดยไม่เขียน
ก็เขียนให้มันจบเรื่องจบราวไปไม่ดีกว่าเหรอฮะ
และผมไม่ได้ด้อยค่าครับ และพวกผมก็โตแล้ว
โตพอที่จะไม่ถูกซ้ำหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกเหมือนกัน
และเดี๋ยวผมจะตั้งประเด็นว่าผมกลัวว่ารัฐบาลนี้จะถูกหลอกอะไรบ้าง
เอาอย่างนี้แล้วกันครับท่านประธานครับเพื่อเข้าเรื่องเลย
คำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีฉบับนี้ ท่านรัฐมนตรี ดี อี เอส
หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล ก็ยอมรับกับสื่อมวลชนเองว่า
เป็นการเขียนในมุมกว้าง ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับ
แต่ว่ามันกว้างจนเราไม่เห็นรายละเอียดที่สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่น

ที่สำคัญที่แตกต่างจากคำแถลงนโยบาย
ของรัฐบาลอื่นก็คือ
ไม่มีการแยกหมวดหมู่ของนโยบาย
ไม่กล้าที่จะรับปากอะไรกับพี่น้องประชาชน

การแบ่งสรรผลประโยชน์ระหว่างรัฐบาลข้ามขั้ว

โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นเพียงนักแสดงนำชาย

ท่านจะมีอำนาจในการตัดสินใจจริงหรือเปล่า

ตั้งแต่คำแถลงนโยบายตั้งแต่สมัยนายกทักษิณ

ต่างก็มีการแยกหมวดหมู่เอาไว้

สมัยนายกทักษิณทักษิณหนึ่ง

นายกยิ่งลักษณ์ สี่สิบสี่ หน้า
แม้แต่ของนายกประยุทธ์ที่ก่อรัฐประหารมา
ก็ยังมีถึง สามสิบหก หน้า

และไม่มีการแยกหมวดหมู่นโยบาย

ก่อน การสื่อสารนโยบาย

จะเป็นเอกภาพมากกว่านี้

ผมเห็นนายกรัฐมนตรีก็โชว์ลีลาเตะฟุตบอล

ท่านชื่อเศรษฐาหรือโรนันโดกันแน่
แต่การสับขาหลอกเชิงนโยบายแบบนี้

ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกครับท่านประธาน

วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม

บอกว่าจะได้ใช้ในเดือนเมษายนปีหน้า

ท่านนายกเปลี่ยนมาเป็นเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์

แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องเวลาสิครับ

บอกว่าจะทยอยโอน สองถึงสาม งวด

อีกวันถัดมาเพจพรรคเพื่อไทย
สวนทันควันสวนตัวเองนะฮะ

จะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน
แล้ววันนี้ก็ยังยืนยันว่าบล็อกเชน

ไม่รู้ประเหมาะเคาะดีอะไร
วันที่หกกันยายนช่วงเช้า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

จะใช้ผ่านแอปเป๋าตัง

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง

ว่าจะทำผ่านบล็อกเชนเท่านั้น

กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ

นายเศรษฐาทวีสิน ที่เป็นนายกรัฐมนตรี

นี่เป็นการสวนกันระหว่างรัฐมนตรีช่วย
กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนายกรัฐมนตรี

ตกลงทั้งสองท่านนี่อยู่ในวงไลน์เดียวกันหรือเปล่า

นี้แค่ฟังการพูดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ประชาชนก็หัวหมุนอยู่พอสมควร ผมยังไม่รู้ครับว่านโยบายที่พูดแล้วไม่ตรงกันแบบนี้ข้าราชการจะทำงานได้ยังไง อีกเรื่องหนึ่งครับที่ไม่พูดไม่ได้
แต่วันนี้ก็คลายความกังวลลงไป
เมื่อวันที่ ห้า กันยายนครับรัฐมนตรีครับ
ชี้แจงว่าไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน
ก็เลยไม่ได้เขียนเอาไว้ในนโยบายของรัฐบาล
ง่ายมากครับถ้าสำคัญตอนนี้ท่านก็ชี้แจงไปแล้วว่า
ทำแน่สองปีได้ใช้แน่ยี่สิบบาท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

รัฐบาลเดิมบีบให้กทมรับโอนมาจากรฟม.
ท่านนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
จะตัดสินใจในเรื่องนี้อย่างไร
นโยบายที่ไม่ชัดสื่อสารไม่ตรงกัน

จะมีปัญหาในการขับเคลื่อนนโยบายอย่างมาก
เพราะข้าราชการก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มงานยังไง
พอเริ่มไปแล้วรัฐมนตรีกับนายกพูดไม่ตรงกัน

ต้องแก้ปัญหาหน้างานไปไปมามา
สุดท้ายคนที่รับเคราะห์ก็ไม่พ้นประชาชน
ตกลงแล้วผมต้องตั้งคำถามผ่านท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีว่า
ท่านนายกอยู่ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลจริงหรือเปล่า

สิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดของคำแถลงนโยบายฉบับนี้

แต่เป็นการที่ประชาชนไม่เห็นความทะเยอทะยาน
และการกล้าที่จะรับปากให้คำมั่นกับประชาชนอย่างที่ควรจะเป็นเลย
ซึ่งแตกต่างจากรัฐบาลประชาธิปไตยที่คนไทยภาคภูมิใจก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลทักษิณหนึ่งทักษิณสองหรือรัฐบาลยิ่งลักษณ์
หลายท่านก็เคยเห็นความองอาจของสามรัฐบาลนี้
ยุครัฐบาลทักษิณหนึ่ง กล้าประกาศนโยบายอย่างชัดเจน
ลงตัวเลขชัดไม่เหมือนกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกนะครับ
บอกว่าเขียนแต่น้อยทำให้มาก
ยุคทักษิณหนึ่งเขียนชัดๆพักหนี้เกษตรกรรายย่อยเป็นเวลาสามปีลงตัวเลขสามเลย
ตั้งกองทุนหมู่บ้านแห่งละหนึ่งล้านบาทลงตัวเลขหนึ่งล้านเลย
สร้างหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าโดยเสียค่าใช้จ่ายลงตัวเลข สามสิบบาทต่อครั้ง
ลงตัวเลขชัดๆเลย
ทำไมฮะ ทำไมรัฐบาลทักษิณหนึ่งถึงกล้าลงตัวเลขอย่างองอาจแบบนั้น
ยุคนายกยิ่งลักษณ์ กล้าเขียนโต้งๆเหมือนกันครับว่า
แรงงานมีรายได้ไม่น้อยกว่าวันละสามร้อยบาทและทำได้จริงด้วย
คนที่จบปริญญาตรีมีรายได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แล้วนายกแล้วยุคนายกเศรษฐาค่าแรงหกร้อยภายในปี สองพันห้า
ทำไมไม่เขียนตรงๆแบบนั้น ลงไปในคำแถลงการ
ทำไมต้องเขียนคุมเคลือด้วยคำว่าค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นธรรม
ผมถามเอาตรงนี้เลยครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะมาถึง
เมื่อกี้ท่านนายกตอบว่า สี่ร้อย บาทจะทำให้เร็ว
เอาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลย ที่ท่านได้ปราศัยต่อหน้าพี่น้อง
ชาวเขตดอนเมืองเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน
และปราศัยย้ำอีกครั้งกับพี่น้องชาวสกลนคร
เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม ว่าท่านจะขึ้นเป็น สี่ร้อย บาท
ในวันที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตกลง
ค่าแรงขั้นต่ำจะเป็น สี่ร้อย หรือไม่
และเมื่อวานนี้เวลาห้าโมงเย็นเสร็จ
ผมได้ยินท่านนายกเศรษฐาทวีสินมาตอบกลางสภา
แล้วผมรู้สึกว่าไม่สบายใจ
เพราะค่าแรงหกร้อยบาทของท่านมีการสร้างเงื่อนไขว่า
ต้องมีสมมุติฐานว่าเศรษฐกิจจะต้องโตต่อเนื่อง สี่ ปีปีละ ห้าเปอร์
คนส่งเมสเซจถึงผมเต็มไปหมดครับท่าน
ว่าแล้วถ้าเกิดปีไหนเศรษฐกิจโตไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์

แล้วถ้าเกิดตลอด สี่ ปี โตเฉลี่ยไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์

ผมเป็นแฟนคลับของรัฐบาลทักษิณและยิ่งลักษณ์ครับ

ผมไม่เคยต้องมาดูคำแถลงนโยบายว่า
มีดอกจันทร์มีหมายเหตุตัวเล็ก
มีอะไรซ่อนไว้อยู่ในปกในปกนอกหรือเปล่า

ผมต้องเปิดแล้วเปิดอีกครับ
เรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับ
เกิดขึ้นในคำแถลงของยุคนายกยิ่งลักษณ์ครับ
ที่บอกว่า หกสิบถึงหกสิบเก้า ได้เดือนละ หกร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า เจ็ดร้อย แปดสิบถึงแปดสิบเก้า แปดร้อยเก้าสิบ ขึ้นไป หนึ่งพัน
นี่ฮะคือมรดกทางทางนโยบายที่นายกยิ่งลักษณ์ทิ้งเอาไว้ให้กับคนไทย
จนถึงวันแม่ปีนี้
ถึงมีหลักเกณฑ์ใหม่ที่ทำให้ผู้สูงอายุต้องพิสูจน์ความจน
ที่วันนี้ฟังมาสองวันก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่ารัฐบาลนี้จะเอายังไง
มีแต่เขียนในคำนโยบายว่า จะดูแลให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ผมได้ยินคำว่ามีศักดิ์ศรีจากการชี้แจงของรัฐบาลบ่อยครั้งมากๆ

แต่ผมอยากรู้ว่าไอ้คำว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีงานมีรายได้
และมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมด้วย
สวัสดิการโดยรัฐ ที่แก้คำแบบแก้เขินจากแห่งรัฐเป็นโดยรัฐเนี่ย
ตกลงแล้วผู้สูงอายุ สิบเอ็ด ล้านคนต้องพิสูจน์ความจนหรือเปล่า
ผู้สูงอายุที่บ้านลุงป้านาอาวันนี้เขาอยากจะถามท่านนายก
เศรษฐาว่าเขาคือคนที่ถูกเลือก หรือเขาคือคนที่ถูกลืม
ล้านคนยังจะได้อยู่ทุกคนหรือเปล่า
ผมเชื่อว่าสสฝากฝ่ายรัฐบาลก็ถูกตั้งคำถามอย่างนี้เหมือนกัน
และรัฐมนตรีที่เป็นสสอยู่ก็คงต้องตอบคำถามนี้เช่นเดียวกัน
แล้วเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดครับเรื่องนี้ไม่ได้เรื่องตำหนิอะไร
เด็ก สองจุดสาม ล้านคน นะครับ ก็ถูกเลื่อนเมื่อวันที่ แปด กันยา
แต่เข้าใจว่าพรุ่งนี้น่าจะมีมติครม.นะครับจ่าย
ก็ขอให้รีบจ่ายซะนะครับแล้วก็สัญญากับเขาเอาไว้
ว่าจะจ่ายให้ทันภายในวันที่สิบแปดก็รักษาสัญญาด้วย
อันนี้ผมก็ขอร้องจริงๆนะครับเพราะเงินหกร้อยแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
แต่เพื่อแก้ปัญหานี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีก
ผมว่า ท่านนายกตอบเถอะครับว่าจะเอายังไงกับนโยบายสวัสดิการ
ต่อไปนี้จะมีการสร้างเงื่อนไขอะไรอีกเพื่อตัดสวัสดิการของประชาชนหรือเปล่า
ประชาชนเขาอยากทราบไม่ใช่ว่ามานั่งตุ้มตุ้มต่อมต่อม
ผู้สูงอายุ สิบเอ็ด ล้านคนก็เครียด เด็กอีก สองจุดสาม ล้านคน
ก็อยู่ในสภาพที่ไม่มั่นคงแบบนี้
นโยบายเพิ่มรายได้ของเกษตรกร ท่านเขียนเอาไว้ในคำแถลงการ
ก็คลุมเคลืออีกบอกว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ซึ่งเพื่อนสมาชิกของผมคุณสิริกัญญาก็ถามไป
ผมดีใจครับ ที่ท่านนายกเศรษฐา พูดสัญญาเป็นตัวเลขกลางสภาว่า
จะเพิ่มเป็นสามเท่าภายในสี่ปีท่านพูดเอง
ดีใจมากๆแต่ท่านนายกครับของอย่างนี้
ผมว่าท่านทำธุรกิจมาก็คงจะทราบ ว่าไม่ใช่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ารอสี่ปีปั๊บ
แล้วมันก็จะกระโดดขึ้นมาเป็นสามเท่าทันทีใช่ไหมครับ
ผมถามเพื่อให้ประชาชนมั่นใจเลยครับไม่ต้องรอสี่ปี
เอาว่าปีหน้าเนี่ยแหละครับ รายได้เกษตรกรจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย กี่เปอร์เซ็นต์
เพื่อให้ประชาชนได้มีความมั่นใจ
นโยบายพลังงานสำคัญมากครับ
ที่ท่านบอกว่าจะสนับสนุนให้เกิดการบริหารจัดการ นะครับ
ค่าไฟฟ้าให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมทันที
โดยในวันพรุ่งนี้เข้าใจว่าจะมีมติครม.ในการปรับลดค่าไฟฟ้าลง
ผมไม่ได้เห็นแย้งครับกับการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
แต่ในระยะยาววิธีการไม่ว่าจะเป็นการชะลอคืนหนี้ให้กับกฟผ.
หรือการจะเอางบที่เป็นเงินแผ่นดินเงินภาษีของประชาชน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน

ผมยืนยันครับ ทำอย่างนั้นก็เป็นเพียงแค่ การเอาเงินล้วงกระเป๋า
เอาเงินภาษีของประชาชนที่อยู่อีกฝากฝั่งหนึ่ง
ไปประเคนจ่ายให้กับนายทุนโรงไฟฟ้าแทนเท่านั้นเอง
ไม่ใช่การบริหารจัดการปัญหาค่าไฟฟ้าแพงที่ต้นตอเลย
ท่านนายกตอบสักทีนะครับสุดท้ายแล้วว่า
จะแก้ปัญหาต้นต่อของค่าไฟฟ้าแพงอย่างไร
จะบริหารจัดการอย่างไรกับปริมาณไฟฟ้าที่สำรองไว้มากกว่า
ร้อยละห้าสิบของความต้องการใช้ จะทำอย่างไรกับสัญญาที่ไม่เป็นธรรม
ที่กฟผต้องจ่ายค่าพร้อมจ่ายให้กับโรงไฟฟ้าเอกชนที่ไม่ได้เดินเครื่อง
แต่ทำตัวเป็นเสือนอนกินรับเงินจากรัฐบาลฟรีๆ
คำแถลงนโยบายนี้ น่าเสียใจและผิดหวังครับท่านนายก
ไม่มี ถ้อยแถลงใดๆที่มุ่งสร้างความมั่นคงด้านพลังงานที่ประชาชนพึ่งพาตนเองได้เลย
ผมเรียนตรงๆครับ รัฐบาลที่แล้วยังเขียนนโยบายเรื่องพลังงานได้ละเอียดและชัดเจนกว่านี้
เพียงแต่เขียนอย่างเดียวแต่ไม่ทำ
สมัยรัฐบาลประยุทธ์ มีการพูดถึงการสนับสนุนตลาดกลางการซื้อขายไฟฟ้า
และการคิดค่าไฟฟ้าในรูปแบบหักลบหน่วยสุทธิ
ที่ครัวเรือนสามารถขายไฟที่ผลิตได้ให้กับรัฐในราคาเดียวกันกับที่ซื้อจากรัฐ
แต่นโยบายแบบนี้หายไปจากนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน
สุดท้ายประชาชนก็คงไม่พ้นต้องยอมให้นายทุน รีดไถค่าไฟแพงๆต่อไป
พอถูกไถจนควักกระเป๋าจ่ายไม่ไหว
รัฐบาลก็แค่ล้วงกระเป๋าอีกข้างเอาเงินภาษีของประชาชนไปจ่ายให้กับนายทุนแทน
พอประชาชนพอจะลุกขึ้นมาไหวสักหน่อย ก็ปล่อยจอยครับให้นายทุนไถต่อไป
ขุมพลังงานของประเทศ ในทุนโรงไฟฟ้ามีแต่จะกินรวบ ไปทำผลประโยชน์ผูกขาด
ส่วนประชาชนมีแต่จะได้เพียงแค่ผลพลอยได้จากเศษเนื้อข้างเคียง
บ้านไหนไม่มีเงินจ่ายค่าไฟไม่กี่วันก็ถูกตัด โหดเหี้ยมยิ่งกว่าหนี้นอกระบบหนี้
ยังผัดผ่อนได้ แต่ไฟฟ้าค้างปุ๊บสิบกว่าวันเท่านั้นแหละตัดไฟชั่ว แต่ในขณะเดียวกัน
นายทุนที่ไม่ได้เดินโรงไฟฟ้าเลยแม้แต่วันเดียว ไม่มีไฟออกมาเลยแม้แต่เมกะวัตต์เดียว
กลับนอนนับเงินที่รัฐประเคนให้แบบสบายใจเฉิบ สำหรับเรื่องทุนผูกขาดครับ
ชื่นชมท่านนายกยิ่งลักษณ์มากๆผมพบว่ามีการเขียนเรื่องนี้เอาไว้อย่างชัดเจนมากๆในสามส่วน
ทั้งนโยบายที่จะทำในปีแรก นโยบายเศรษฐกิจ นโยบายบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
จากยุคนายกยิ่งลักษณ์ครับ วันนี้ผ่านมา สิบสอง ปี กลุ่มทุนใหญ่ผูกขาดมากขึ้น ความเหลื่อมล้ำในสังคมหนักข้อมากขึ้น
นโยบายการแก้ปัญหาทุนผูกขาดของกลุ่มเครือข่ายอุปถัมภ์ของนายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินหายไปไหน
ที่ท่านนายกไปกินดินเนอร์หรูกับเหล่าเจ้าสัว ที่บอกว่าไปขอคำแนะนำ
เมื่อเมื่อเมื่อผมได้คำตอบเมื่อวานนี้จากท่านนายกกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ที่ชี้แจงตอนห้าโมงเย็นเสร็จ
เกี่ยวกับนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตมูลค่า ห้าแสนหกหมื่น ล้าน ว่าไม่ได้กีดกันทุนใหญ่
ท่านนายกคิดตามทุนใหญ่ไม่ทันเหรอครับ หรือว่ารู้หรือไปสมคบคิดกันหรือเปล่า
ซึ่งผมไม่เชื่อว่าท่านจะคิดอย่างนั้นนะ
เพราะกลุ่มทุนใหญ่ถ้าไม่ถูกกีดกันอะไรเลยนี่รูปปากครับ
นโยบายแบบนี้ในทุนผูกขาดค้าปลีกค้าส่ง ก็แค่ไปตั้งจุดจำหน่ายสินค้าในชุมชน
เอารถโมบายเข้าไปขายของในหมู่บ้าน เอาตู้ขายสินค้าไปตั้ง ลงทุนไม่แพงแค่หกเดือน
นี่คือพายุหมุนทางเศรษฐกิจที่จะทำลายล้านล้านโชห่วย และร้านขายของชำของคนตัวเล็กตัวน้อยทั้งประเทศ
ที่ท่านนายกบอกว่าเงินจะกระจายไปในส่วนภูมิภาค กระจายในชุมชนท้องถิ่น มันจะกระจายได้ยังไงครับ
เพราะผมเชื่อว่าเม็ดเงินเป็นระดับหลายหมื่นล้านถึงแสนล้านจะถูกสูบจากท้องถิ่นเข้าไปที่กระเป๋าตังส่วนกลางของนายทุนขนาดใหญ่เหล่านี้ทั้งสิ้น
ถ้าจะสร้างพายุหมุนแบบนี้ท่านนายกเตรียมอนุมัติงบกลางไว้จ่ายเยียวยาภัยพิบัติของร้านขายของชำร้านโชห่วยเอาไว้ได้เลย
และเขาไม่ได้ต้องการการกระจุกงบประมาณเอาไว้ที่เงื้อมมือผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้ง
อปททั่วประเทศเขาต้องการกระจายอำนาจที่มาพร้อมกับการกระจายงบประมาณ
คำถามง่ายๆเลย ที่รัฐบาลต้องตอบอปทที่นั่งฟังกันอยู่เนี่ยอดตาหลับขับตานอนเนี่ย
ก็คือเงินที่ค้างจ่ายอปทอันเนื่องมาจากมาตรการการลดภาษีที่ดินร้อยละเก้าสิบในปี หกสาม และ หกสี่
ที่รวมกัน แปดหมื่น ล้านบาทเนี่ย เฉพาะของกทมผู้ว่าชัชชาติกระซิบบอกผมครับ
เกือบสามหมื่นล้าน นี่ไม่ใช่แค่เงินที่ค้าง แต่มันคือโอกาสของการกระจายการพัฒนาไปสู่ท้องถิ่น
ที่ถูกส่วนกลางดูดมากว่าสองปีแล้วอปททั่วประเทศเขาถามครับท่านนายกครับ
ปัจจุบันครับปัญหาผู้มีอิทธิพลเพื่อนของผมรังสิมันต์โรมพูดไปแล้ว
พัวพันกันอย่างแยกไม่ออก เพราะเดี๋ยวนี้ผู้มีอิทธิพลครับ ได้ผันตัวเองไปเป็นสปอนเซอร์
จ่ายเงินซื้อขายตำแหน่งจ่ายสวยให้กับข้าราชการระดับสูง
อย่างกรณีที่นครปฐมผมคิดว่าท่านนายกก็รู้เพราะผบตรก็มารายงานให้ทราบ
คราวนี้แหละครับผู้มีอิทธิพลก็สยายปีกครับท่านประธาน
จนสามารถทำธุรกิจผิดกฎหมาย กดขี่รีดไถประชาชนได้ตามอำเภอใจ
ที่น่าผิดหวังในแถลงการฉบับนี้ก็คือ ไม่มีความชัดเจนในการจัดการกับปัญหาเหล่านี้เลย
ลำพังแค่การปราบปรามแบบที่คสชทำนะครับท่านประธาน
ผมฝากไปถึงท่านนายกมันแก้ปัญหาไม่ได้ครับ
เพราะในยุคคสชเป็นไงครับมีมสี่สิบสี่เจออะไรบ้างครับ
เจ้าพ่งเจ้าพ่อก็ยังเรืองอำนาจเพราะอะไรครับ
เพราะการใช้การปราบปรามการใช้ท่าทางขึงขัง
มันเป็นแค่การบีบเจ้าพ่อมาเฟียให้ย้ายค่ายมาสยบยอมเท่านั้นเอง
การแก้ไขปัญหานี้ที่ดีที่สุดก็คือการปฏิรูปตำรวจ
การปรับเปลี่ยนการประมูลของรัฐ การเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใส
การกระจายอำนาจให้กับประชาชน การส่งเสริมเสรีภาพให้กับสื่อมวลชน
แต่ก็ไม่พบในคำแถลงนโยบายฉบับนี้เลย
และที่ท่านนายก พูดถึงเรื่องการปฏิรูปหรือการพัฒนาร่วมกัน
ผมไม่ติดใจคำสองคำนี้ก็แล้วกัน
แต่ผมอยากฝากท่านนายกผ่านท่านประธานว่า
ที่ท่านบอกว่ากองทัพจะมาช่วยบรรเทาสาธารณภัยอย่างนั้นอย่างนี้
ท่านนายกคงลืมไปว่าประเทศนี้มีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
สังกัดอยู่กับกระทรวงมหาดไทย

เพราะกระทรวงดีๆอย่างกระทรวงมหาดไทยท่านยกให้เขาไปแล้ว

และที่ท่านรองนายกภูมิธรรมบอกว่าให้พวกผมอยู่กับความจริง
เพราะผมอยู่กับความจริงครับและเลยก็เลยเตือนรัฐบาลนี้
ว่าท่านอย่าหลงลืมกระสุนจริงที่ใช้เมื่อปี ห้าสาม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบสาม นัด กับคนตาย เก้าสิบเก้า คน

ผมถึงบอกว่ามันต้องเร่งปฏิรูปหรือพัฒนาร่วมกันก็ตามต้องเร่งทำ

ถ้าท่านนายกเศรษฐาไม่เชื่อผมโทรศัพท์ไปถามท่านนายกยิ่งลักษณ์ดูก็ได้
ว่าเกิดอะไรขึ้นครับว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ดีกับผบทบณขณะนั้นขนาดไหน
ไปไหนก็ไปด้วยแล้วสุดท้ายจุดจบเป็นยังไง ผมว่าไม่ต้องถาม
การบริหารพื้นที่ราชพัสดุ
สอง ล้านไร่ทั่วประเทศ ท่านนายกจำเหตุการณ์เมื่อเกิด
รับปากว่าจะปฏิรูปกองทัพภายในหนึ่งร้อยวันผมว่าท่านรัฐมนตรี
บี เอส จำได้ ผมขอใช้เวลาสักครู่หนึ่งครับ
ไม่นาน แล้วเป็นยังไงครับผ่านมาร้อยวันทุกวันนี้
ไม่มี เงินสวัสดิการกู้ซื้อบ้านของนายทหารชั้นผู้น้อย
ที่ต้องจ่ายเงินทอนให้กับนายทหารระดับสูงก็ยังมีอยู่
ผมอยู่กับความเป็นจริงครับท่านประธานผมอยากฝากบอก
ท่านรองนายกภูมิธรรมไว้ด้วยผมไม่ได้อยู่กับความเพ้อฝัน
ผมอยู่กับปัญหาอย่างนี้มา ผมเลยเรียกร้องว่ารัฐบาลจะต้องเร่งปฏิรูปกองทัพ
คำแถลงนโยบายฉบับนี้ฮะ จริงๆแล้วผมคิดว่าผมไม่ต้องกลัว
เอนิโยเหรอครับ เพราะในนี้น้ำมันมีอยู่เต็มไปหมด
มีแต่คำบรรยายคุมเคลือ แทบจะไม่เจอคำมั่นที่รับปากกับประชาชน
เป็นตัวเลขชัดๆแตกต่างจากยุคของนายกทักษิณ
และนายกยิ่งลักษณ์อย่างสิ้นเชิง จากรัฐบาลที่เคยคิดใหญ่ทำเป็น
ทำไมวันนี้ฮะ ท่านประธานถึงได้กลายเป็นรัฐบาลที่คิดน้อยไม่กล้าทำ
เหมือนต้องการรอขออนุญาตจากผู้มีอำนาจตัวจริง
เหมือนถูกพรรคร่วมรัฐบาลกำลังบีบคอขอร่วมพัฒนาอยู่
ผมเฝ้าติดตามการอภิปรายได้ยินสสของพรรคร่วมรัฐบาล
ก็พูดถึงนโยบายของท่านนายก ยกเอานโยบายของรัฐบาลก่อนมาเกทับ
ทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามสิบ บาทรักษาทุกที่
ตกลงพรรคร่วมเขายอมรับ นโยบายของพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่า
ท่านนายกทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นการแซะ
แต่สัปดาห์หน้าก็ต้องทำร่างงบประมาณแล้ว
จะทำงานกันยังไงครับหรือต่างคนต่างทำกระทรวงใครกระทรวงมัน
พรรคเพื่อไทยขอแค่เงินดิจิทัลอย่างเดียวพอ
ผมหวังว่าคงจะไม่ใช่อย่างนั้น
ความทะเยอทะยานที่เคยมีในสมัยพรรคไทยรักไทยทำไมวันนี้แฟนคลับอย่างผมต้องมาถามว่ามันหายไปไหนหมด ผมขอเวลาอีกสักครู่ได้ไหมครับ ขอพูดในฐานะแฟนคลับหน่อยได้ไหมครับ ท่านท่านวิโรจน์ครับผมอยากให้ครับผมอยากให้สรุป จะจบแล้วครับ
จะมีการประท้วงครับครับเชิญเชิญสรุปได้นะครับ ครับ เหตุผลนะครับที่ผมจะอธิบายเนี่ยครับมันง่ายมากครับ
คือในสมัยรัฐบาลนายกทักษิณครับ

ที่ได้เป็นรัฐบาลเพราะประชาชนเลือกมาอย่างท่วมท้น
ถึงได้กล้าคิดใหม่ทำใหม่เพื่อไทยทุกคน
แต่รัฐบาลนี้ผมว่าลึกๆก็ทราบอยู่แก่ใจว่าการได้เป็นรัฐบาล

เป็นเพราะการได้รับอนุญาตจากกลุ่มอำนาจเดิม

ผมอยากบอกท่านนายกผ่านท่านประธานว่า
คำแถลงนโยบายแม้ว่าจะเป็นการบรรยายแบบมุมกว้าง
เต็มไปด้วยถ้อยคำคลุมเคลือก็ตาม
แต่เชื่อไหมครับว่ามันเป็นสัญญาณที่บอกให้ประชาชน
รู้ตัวว่านับจากนี้
ชีวิตก็คงต้องดิ้นลนเอาตัวรอดด้วยตัวเอง
ฝากผีฝากไข้พึ่งพารัฐบาลอะไร

ผมอยากจะบอกกับท่านนายกเอาไว้ตรงนี้ว่า

กลุ่มอำนาจเก่ามันบีบท่านนายกอย่างไร
กลุ่มทุนผูกขาดในเครือข่ายอุปถัมภ์เดิม
ยื่นเงื่อนไขอะไรมาทำให้ท่านนายกลำบากใจบ้าง
พรรคร่วมรัฐบาลต่อ รองกับท่านนายกหนักขนาดไหน ท่าน ประธานครับ

ไม่อยากรบกวนนะฮะแต่ว่าอย่างที่เราคุยกัน
คือผมขอความกรุณาจริงๆเพราะว่า
ซึ่งเราก็พยายามรักษาบรรยากาศให้ดีที่สุด
แต่ขอนะฮะเพราะว่านี่มันก็เกินมาระดับหนึ่งแล้วขอพี่วิโรจน์นะฮะ

ทำไมผมจะไม่เห็นใจท่านนายก

แต่ผมยืนยันว่าท่านนายกต้องบอกกับตัวเองครับว่า
ท่านไม่ใช่ลูกน้องของกลุ่มคนเหล่านั้นครับ
แต่ท่านเป็นนายกของประชาชนคนไทยทุกคนนะ
และท่านต้องเกรงใจประชาชนไม่ได้เกรงใจคนเหล่านั้น
ท่านนายกต้องมีความทะเยอทะยาน
อย่างที่นายเศรษฐาทวีสินมีอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว
และกล้าที่จะตัดสินใจในฐานะหัวหน้ารัฐบาล
ท่านประธานครับ ท่านนายกมีความทะเยอทะยาน
กล้าที่จะรับปากให้คำมั่นกับประชาชน
ประชาชนก็จะรู้สึกมีความมั่นคงในการดำเนินชีวิต

กล้าที่จะฝากอนาคตเดิมพันชีวิตเอาไว้กับรัฐบาล
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าถ้าท่านนายกเอาความหวังดีของผม
และเพื่อนสมาชิกของผมตลอดจนพรรคร่วมฝ่ายค้าน

ในการพิจารณางบประมาณในวาระที่หนึ่ง

นายเศรษฐาทวีสิน ที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าในวันนั้น
นายเศรษฐาทวีสินจะมีความทะเยอทะยานมากกว่านี้
และมีความมั่นใจในฐานะหัวหน้ารัฐบาลมากกว่าวันนี้

ครับท่านประธาน ครับท่านนายกมีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมครับเชิญครับ